เราจะพาไปดูชีวิตรันทศของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
มีเด็กสามคนถูกทิ้งไว้กับคุณยาย
คุณยายก็อายุเยอะแล้วคุณตาก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ที่สำคัญตอนนี้ไม่มีเงินซื้อนมไม่มีเงินซื้อผ้าอ้อม
ไม่มีเงินจะกินอยากจะให้ช่วยเขาหน่อย
ไม่ไหวแล้วเหลือเกินตอนนี้นะครับ
ภาพที่เห็นนั้นอยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าทับหนึ่งหมู่สิบตำบลทานปราศาสตร์
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาครับ
คุณยายละเอียดเซ็นกลางอายุห้าสิบเก้าปี
กำลังดูแลคุณตาสวัยซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงอายุหกสิบสองปี
เดินไม่ได้มานานกว่าสี่ปีแล้ว
แล้วไม่ใช่มีแค่คุณตามีหลานหลานด้วยโอ้โห
มีสภาพชักเกร็งด้วยนะฮะคือคุณตาเข้าไปประสบอุบัติเหตุ
ต้องผ่าตัดสมองแขนขาก็รีบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
นอนติดเตียงแบบนี้แล้วก็มีคุณยายดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำ
ดูดเสมหะแล้วก็ของเสียต่างให้ตลอดเวลา
เนี่ยครับทำคนเดียวแต่ที่มันหนักไปกว่านั้นคือว่า
ต้องดูแลหลานวัยกำลังสนสามคนก็มีหลานชายคนโตชื่อว่าน้องบาส
อายุเจ็ดขวบน้องสตังค์กับน้องสแตมเป็นแฝดกันอายุสามขวบ
คือพ่อแม่ของทั้งสามคนเขาแยกทางกันไปแยกย้ายกันไปต่างจังหวัด
ทิ้งหลานทิ้งลูกอันนี้ไว้ให้กับตายายนานจะกลับมาเยี่ยม
สักทีคุณผู้ชมทำให้คนที่แบกรับภาระคือคุณยายคนนี้แหละ
คุณยายละเอียดเนี่ยต้องดูทั้งสามีต้องดูทั้งหลาน
ลำบากเหลือจะอธิบายแล้วเนื่องจากไม่สามารถจะออกไปทำงานรับจ้างได้
เพราะตอนนี้ทั้งโควิดเองทั้งภาระในบ้านเองมันก็เยอะแยะมากมาย
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกับเบี้ยคนพิการ
มันก็ประทังไปวันแต่มันก็ไม่พอก็เลยฝาก
ฝากผ่านทางไทยรัฐทีวีว่าขอเถอะผู้ใจบุญไปช่วยครอบครัวนี้หน่อยนะครับ

พังทับจ้ะ พังทับทางแผงน่ะ ทุบแล้วก็พังทับ ก็ทำสร้างบ้านให้แม่ก็น้องแหนนี่นะจ๊ะ เราใช้เงินรักษาแกหมดเยอะไหม ก็หมดเยอะจ้ะนา
ทั้งแถวหมดเลย จ้ะที่เหลือแต่ที่บ้าน ตอนนี้เราอยากให้เขาช่วยเหลือเรายังไงบ้างครับ ก็อยากให้ช่วยเหลือ เงินทองซื้อนมให้หลานนี่แหละจ้ะ จ้ะ ซื้อนมซื้อแพมเพิร์สซื้อเครื่องบดเขาให้ตาเนี่ยจ้ะสายเสลดทุกอย่างสำลี
ใช่ต้องใช้ตลอดจ้ะจากที่ฟังคุณยายพูดคือที่นาที่มีอยู่ขายหมดแล้ว

ที่เดียวนะฮะเบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วคุณผู้ชมถ่ายก็ได้จดก็ได้แคปไว้ก็ได้
โทรไปหาคุณยายเขาไปช่วยเขาหน่อย
ต้องการเงินไปซื้อผ้าอ้อมซื้ออุปกรณ์ต่างให้กับหลาน
แล้วก็ทางด้านของคุณตาอยากได้เครื่องบดอาหารให้กับคุณตาได้กินอะไรแบบนี้นะครับ